เป็นคู่ครับแต่ว่าคู่นี้เป็นคู่ผู้ใหญ่ครับ

คนหนึ่งเนี่ยเดินเข้าไปแล้วเจอเด็กผู้ชายอายุ

แล้วบอกว่าทำไมแห่เล่นไม่ได้เหรอ

อีกหนึ่งคนเดินตามมาแล้วมีปืนฮะ

ไม่ได้เหรอแกล้งไม่ได้เหรอ

เสื้อแขนยาวสีดำแล้วก็มีใส่หมวก

เดินเข้ามาเอื้อมมือไปตบหัวน้องผู้ชายคนนั้น

นี่ครับ ผู้ชายคนนี้

แล้วพี่บอกว่าทำไมพ่อมึง

สี่สิบเดี๋ยวดูนะฮะเขาจะเดินเข้ามาจากปากหน้าร้านปากทางหน้าร้าน
มือซ้ายถือปืนมาเดินมาเสร็จปั๊บ
ประกบน้องผู้ชายอายุสิบสี่เลยครับ
นี่ฮะพอเสร็จแล้วเนี่ยเขาพยายามทำท่าเหมือนกับหยิบวอลขึ้นมา

วหนึ่งเรียกวสองอะไรแบบนั้นนะครับ
แล้วก็จะให้น้องผู้ชายไปตรวจฉี่หาสารเสพติด
ทั้งที่ผู้ชายที่มีปืนที่ชื่อว่านายนรงนั้นไม่ใช่ตำรวจ
ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ใดทั้งสิ้นนะครับ
แต่อ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่
และจะบังคับว่าไปตรวจชีหน่อย

แล้วทำไมมาหาเรื่องเด็กผู้ชายอายุสิบสี่ตัวเองสี่สิบกันแล้วนะคะ
ถูกต้องครับ มาหาเรื่องเด็กสิบสี่เนี่ยนะคะ

คุณผู้ชมเองก็คงจะงงแม่ของน้องก็งงครับ
คุณแม่ก็เลยเอาหลักฐานทั้งหมดไปร้องเรียนกับตำรวจ
เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรู้สึกไม่ปลอดภัย

ในพื้นที่อำเภอสวีจังหวัดชุมพรครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนช่วงประมาณสักสองทุ่มสิบห้ามีนาคมที่ผ่านมา
แม่บอกว่าแม่เห็นคลิปนี้แล้วหลักฐานชิ้นนี้
มันเกินกว่าเหตุมันรุนแรงเกินไป
ตบหัวทั้งคมคู่เด็กด้วยปืน
ไปแจ้งความที่สภ.นาศักดิ์
ครั้งแรกที่ไปถึงตำรวจยังไม่รับแจ้งความครับ
แล้วก็จบเท่านั้น แม่ก็ลงมาจากโรงพักแบบงงๆ
วันต่อมาครับตำรวจโทรไปบอกว่าคุณแม่เชิญมาเจรจาหน่อย
เขาอยากให้ยอมความแม่ก็งงอีก
เอ๊ะฉันอยากเอาผิดนะเพราะว่าสองคู่นี้
สองคนนี้เป็นคู่ซ่าประจำหมู่บ้านเลย
รู้สึกว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
บวกกับชาวบ้านในหมู่บ้านก็บอกตรงกันเลยครับ

นี่นะฮะเคยยิงขู่คนแก่

ก็เคยไปมีเรื่องมีราวจนทำให้งานล่ม
บางคน เคย เจอเอาปืนมาจี้ หลังเหมือนข่มขู่ แต่ พออีก วันหนึ่งนะ เจรจาตอนเช
แล้วทำไมไม่เคยโดนจับดำเนินคดีเลยเหรอคะ
สองคนนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขามีเส้นใหญ่หรืออะไร
ทำไมถึงไม่เคยถูกดำเนินคดีลองฟังคุณแม่ครับ
ค่ะ ไม่ต้องไม่สมควรที่จะต้องมาถือปืนถืออะไรมาคู่เด็ก เด็กก็ไม่มีความผิดไร คือสองคนเนี่ย สร้างเหลืองไว้ไล่เหลืองหมาก ต่างไม่ใช่ว่าเฉพาะที่นี่คนอื่นก็เหมือนกัน เข้าโรงเรียนได้คนแต่เขาทำได้ไม่ได้ ครับ
ร้องเรียนไปตั้งหลายคนนะฮะแต่ทำอะไรไม่ได้เลย
ล่าสุดนักข่าวก็เลยลองสอบถามทางคุณตำรวจครับ
ที่โรงพักนาศักดิ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เบื้องต้นฮะชี้แจงแบบนี้ว่าหลังจากเกิดเหตุ
เรียกผู้ เสียหายและ ผู้ก่อเหตุมาพูดคุย เจรจา กัน เต สี อูเซ สีเล ล่า
ก็คิดว่าได้ไกล่เกลี่ยคุยกันได้ด้วยดีแล้ว

แล้วก็ขอยืนยันว่านายนรงอายุสี่สิบคนที่มีปืนในมือนั้น
ไม่ได้เป็นตำรวจไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
กับโรงพักษพนาศักดิ์ในพื้นที่ชุมพรแต่อย่างใดนะฮะ

และคุณตำรวจก็ปิดท้ายว่าถ้าหากผู้เสียหาย
รู้สึกว่าอยากเอาเรื่องให้ถึงที่สุด

จะดำเนินคดีตามขั้นตอนตามกฎหมายต่อไปแน่นอน

แต่พี่มิ้วมีคำถามไปยังตำรวจสภนาศักดิ์นะคะน้อง คิงค่ะคุณผู้ชมค่ะครับ
เพราะว่าตำรวจก็ยอมรับว่านายนรงค์ไม่ได้เป็นตำรวจ

มันเป็นความผิดตามกฎหมายแอบอ้างเป็นเจ้าพนักงานอะ
เรื่องของการพาปืนไปในที่สาธารณะ
เป็นอาญาแผ่นดินนะคะยอมความไม่ได้

ตำรวจจะบอกว่าไกลเกลียกันแล้วยอมความกันแล้ว

ไม่น่าจะได้นะคะ ถ้ามิ้วจำไม่ผิดนะคะ มีความผิด
อันนี้มิ้วถามผู้มีความรู้เรื่องกฎหมายมานะ
เพราะสงสัยมากเลยทำไมไม่เอาผิดเขาล่ะ